ผู้ชมค่ะมาต่อที่ข่าวนี้ด้วยกันนะคะคุณเกรทวรินทร์นอกจากจะหล่อล่ำหุ่นดี
ยังมีจิตใจดีอีกด้วยนะคะเพราะว่านอกจากจะไปร่วมงาน
เก็บขยะริมหาดค่ะล่าสุดสิบแปดพฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็ยังจัดฟุตบอลการกุศลหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
บ้านเกิดของตัวเองอีกด้วยนะคะซึ่งเจ้าตัวค่ะประกาศอยากได้สักล้านหนึ่งเลยนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะความหวานกับคุณหมอออนนะคะ
คบกันมาปีกว่าเนี่ยแต่ก็ยังไม่เห็นลงรูปคู่กันสักทีนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะแล้วเกรทเนี่ยพาไปไหว้คุณแม่กุ้งหรือยัง
ขยับมาฟังจากปากหนุ่มเกรทกันเลยค่ะ

อ๋อหมายถึงเพื่อนเหรอ

มันก็ถือว่าเป็นข้อตกลงไหมจริงแล้วมันก็อยู่ที่ความสบายใจแล้ว

แต่สำหรับเราเราแบบเราไม่ค่อยชินยังไม่ค่อยกล้าที่จะมาลงอะไร
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเพื่อนแซวแต่เราว่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ
เพราะว่าในโซเชียลมันก็เป็นที่สาธารณะอะไรอย่างนี้
เราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังดี
เออมันก็เขินด้วยแหละและอีกอย่างมันแบบมันก็ยังไม่อยากลงอะ

ยังใจเย็นใจเย็น แหม
เรื่องความรักนี่พูดน้อยจริงเลยนะ
แต่ก็อยากจะให้มันเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวไงนะคะเขายังไม่พร้อมเปิดจริง
เขายังรออยู่นะจ๊ะหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันนะช้าได้พลาเล่มงามนะคะคุณ